พูดถึงคู่ของแจ๊สแจง
สิ่งแรกที่ดันเห็นภาพก็คือ
เมียเกียมด่าเพราะผัวซื้อเสื้อแพง
แต่บอกเลยว่าภาพนี้หายไปจากใจ
หายไปจากจิตใต้สำนึก
พอได้มาเห็นคลิปคลิปเนี่ย
อันนี้ตั้งใจอัดไหมคะ ไม่อ่านครับ
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
มีเขินกับเขาด้วยนะคะ คุณสามี
ส่วนคุณศรีภรรยานั้น
หอมแรง หอมนาน หอมป๊อด

เจ้าค่ะเอ้ยน้องของแตงไทย
จะมาไหมล่ะเนี่ย